ของนักเรียนนักเลงก็เป็นอีกหนึ่งประเด็น
ทุกครั้งที่เรานำเสนอข่าวเรื่องของนักเรียนยกพวกตีกัน
คุณผู้ชมก็จะพยายามส่งความคิดเห็นมา
หาวิธีการป้องกันแก้ไขปัญหานะคะ
มีอีกแล้วคุณผู้ชมคือตำรวจเข้าไปสืบทราบมาว่า

คือกลุ่มนึงเนี่ยนักเรียนก็จะนั่งรถไฟมาจากสถานีรถไฟ
นัดมาเจอกันสถานีรถไฟดอนเมือง

เพราะว่าสถาบันคู่อริเคยไล่นักเรียน
สถาบันเขาลงจากรถเมย์สายสองเก้าก็เลยจะมาแก้แค้นแต่ตำรวจเขาสืบทราบนะคะ
สุดท้ายตำรวจคอมมันโดกองปราบรามกับตำรวจนครบาลสองได้สนธิกำลังร่วมกัน
เป็นร้อยนายค่ะคุณผู้ชมเข้าไปป้องกันเหตุต้องบอกว่าป้องกันได้นะคะ
พอตำรวจเข้าไปดูแลไปสอดส่อง
นักเรียนก็ไม่กล้าจะยกพวกมาตีกันค่ะ
ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษคอมมันโดกองปราบรามเข้าตรวจค้นร่างกาย
ของนักเรียนโรงเรียนเทคนิคชื่อดังย่านดอนเมือง
เพื่อหาอาวุธและสิ่งของผิดกฎหมาย
เพื่อป้องกันเหตุนักเรียนทะเลาะวิวาส
หลังจากตำรวจได้รับข้อมูลว่าวันนี้
กลุ่มนักเรียนอาชีวะสองสถาบัน
นัดรวมตัวกันที่สถานีรถไฟดอนเมืองเตรียมก่อเหตุ
พันธุ์ตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้กำกับการ
ปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการปราบราม
บอกว่าตำรวจกองปราบรามได้รับข้อมูลค่ะ
ว่ามีนักเรียนของสถาบันแห่งหนึ่งนัดรวมตัวกัน
บอกว่าเนี่ยจะยกพวกขึ้นเลยขึ้นรถไฟ
จากจังหวัดพระนครศรียุธยาแล้วก็ไปเกาะเหตุทะเลาะวิวาดกัน
กับนักเรียนอาชีวะต่างสถาบันที่สถานีรถไฟดอนเมือง
พอตำรวจรู้แบบนี้ก็นำกำลังไปเลยค่ะ
ทั้งในเครื่องแบบนอกเครื่องแบบเป็นร้อยนายเข้าไปป้องกันเหตุ
เพราะว่าจากการสืบสวนหาข้อมูลพบว่าสาเหตุก็คือแค้นกัน

เคยมีการถูกไล่ลงจากรถประจำทางสายสองเก้าเมื่อสองวันก่อน
เขาเลยแค้นว่ามันไล่นักเรียนสถาบันเขาลงจากรถเมย์ได้ยังไง
แบบนี้ต้องแก้แค้นก็เลยนัดยกพวกจะไปตีกันนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกสุรเชษฐ์บัณฑิตผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลดอนเมือง
นำกำลังเข้าตรวจค้นหน้าโรงเรียนเทคนิคแห่งหนึ่งค่ะ
ปรากฏว่าพบอาวุธจำนวนหนึ่งตำรวจก็เลยยึดเอาไว้
แล้วก็จะเชิญคนที่เกี่ยวข้องเข้ามาหารือ
เพื่อร่วมวางแผนป้องกันเหตุนักเรียนทะเลาะวิวาทกันนะคะ
สำหรับสถาบันการศึกษาที่อยู่ในบัญชีเฝ้าระวังในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล
มี สิบสี่ แห่ง มีแนวโน้มก่อเหตุ แปด แห่ง
มีนักเรียนเป็นแกนกลุ่มที่ต้องเฝ้าระวังถือว่าเป็นแกนนำของกลุ่มเลยเนี่ยนะคะ

ซึ่งข้อมูลเชิงลึกพบว่านักศึกษาที่อยู่ในกลุ่มก่อเหตุทะเลาะวิวาทบางกลุ่ม
มีนักการเมืองท้องถิ่นปกป้องและสนับสนุนด้านอาวุธอีกด้วยค่ะ
โอ้โหอันนี้น่าตกใจนะถ้ามีนักการเมืองท้องถิ่นปกป้องอยู่เบื้องหลังด้วยนะคะ